ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
จะทำยังไงได้หลักฐานมันชัดเจนเหลือเกิน
ตำรวจที่สิงห์บุรีเนี่ยเขาไปจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด
พ่อค้ายาบ้าได้ พ่อค้ายาบ้ารายนี้ ซัดทอดต่อตอนที่สอบสวนขยายผล ค่ะ
บอกหนึ่งในลูกค้าเนี่ยเป็นพระระดับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่สิงห์บุรี
โอ้โหตำรวจก็ไปค้นสิฮะ มีหลักฐานแชทลงแชทไลน์อะไรเต็มเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ตอนไปตรวจค้นที่กุฏิเนี่ยเกือบวุ่นวายนะครับเพราะว่าลูกศิษย์เขาบอก
เขาขอเข้าไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย หรือได้มาโดยการกระทำความผิด

ไม่มีหรอกของฉันมีแค่สี่ร้อย เพราะท่านโอนไปสี่ร้อยรู้

นี่ฮะช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานครับ
ชาวบ้านก็มาเต็มวัดเลย วุ่นวายมาก
ไม่ยอมให้เข้าไปค้นกุฏิด้วยซ้ำตอนแรกอะค่ะ
ใครจะไปเชื่อคุณเขียนมาสอน บอกเจ้าอาวาสวัด ซื้อขายยาบ้าเนี่ยเห็นไหม
แล้วเจ้าอาวาสนี่หลวงพ่อนี่ก็โอ้โหแม่กฎหมงกฎหมายนี่อ้างเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
โอ้โหอ้างทุกอย่างขอตรวจปัสสาวะก็ไม่ปวดปัสสาวะไม่ออก
มือถงมือถือใช่ไหมการ โอ้หลายอย่าง
นี่ครับกว่าจะเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่สพบางระจันที่สิงห์บุรีนะครับ
นำกำลังมาขอตรวจค้นกุฏิของพระอธิการศิลวัฒน์สิริวัฒโนอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าวาดวัดสามัคคีธรรม ที่ตำบลสะแจงอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ
หลังจากที่มีพ่อค้า ยาบ้ารายหนึ่งที่ถูกจับได้เนี่ยเขาให้การซัดทอด
บอกนี่ขายยาบ้าให้กับพระศิรวัตรด้วยนะเจ้าวาดวัดสามัคคีธรรม
แล้วมีหลักฐานเป็นการพูดคุยซื้อขายกันทางแชทไลน์ แล้วก็เบอร์โทรที่โทรคุยกันด้วย
แต่พอมาถึงก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางพระศิลวัตรเนี่ยไม่ยอมให้เข้าไปค้นในกุฏินะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกเอาไม่เป็นไรงั้นหลวงพ่อนิมนต์ไปตรวจปัสสาวะหน่อยได้ไหม
ดูเรื่องของยาเสพติดสารเสพติดหน่อย
พระศิลวัตรก็ไม่ยอมอีกพยายามถ่วงเวลาบอก
แม่อัตมายังปัสสาวะไม่ออกเลยตอนนี้

แล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวให้รอโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องมาถึงก่อนก็แล้วกัน
ตำรวจก็พยายามอธิบายข้อกฎหมายนะเรื่องของการตรวจค้นต่าง
ที่เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ที่สามารถทำได้
แต่พระศิลวัตรก็ยังไม่ยอมให้ค้นนะฮะ
ขอดูหมายค้นจากศาลอย่างเดียว

อ่านี่เห็นไหมฮะยังไงก็ไม่ให้เข้ากุฏิฮะ

ทั้งแบบคล้องแบบสายอยู่อะไรแบบเต็มไปหมด

มาตั้งแต่เย็นอะ ค่ะ จนฟ้ามืดนะฮะ
จนนู่นแหละครับยืดเยื้อถึงเกือบสองทุ่มนะฮะ

งั้นขอใช้อำนาจตามที่มีเนี่ย
นิมนต์ไปขึ้นรถสายตรวจก่อน
พาไปตรวจปัสสาวะที่สพบังรจันทร์กันแล้วกัน

นี่ฮะก็ยังไม่ยอมนะไม่ยอมขึ้นรถนะฮะ

แสดงความบริสุทธิ์ใจครับ พี่ ไป ไปเนาะ ยังยังยังยังอยู่ตัวที่นี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอเออ

แต่ตำรวจก็ต้องพยายามทำแบบละมุนละม่อม
เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหามีชาวโบ้งชาวบ้าน

เอาเป็นว่านิมนต์นะท่านเจ้าอาวาสไปนะครับ

ไปตรวจปัสสาวะที่สพบางรจันทร์
ผลการตรวจปัสสาวะออกมาเนี่ย

ไม่ใช่ม่วงธรรมดานะคุณเดี๋ยวมาสอน

มีสารเสพติดในร่างกาย

พระศิลวัตรก็ยังไม่ยอมรับนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะ
เขาบอกเขาไม่ได้เสพยาบ้าไม่ได้เสพยาเสพติดนะ
ปัสสาวะสีม่วงเนี่ยมันไม่ใช่สารเสพติด
ถ้าเกิดจะระบุว่าเป็นสารเสพติดจริงหรือไม่เนี่ยต้องส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะ
เออนี่มันชุดตรวจของโรงพัก จะเอาให้แน่เนี่ยต้องตรวจโรงพยาบาล
ในแชทในข้อมูลเนี่ยมีการพูดคุยซื้อขายกันเนี่ยมันก็เข้าค้นได้แล้วแต่ว่า ก็ให้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งหมดแล้วก็จะเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า
ก็ทางท่านประหลัดอำเภอก็มาร่วมตรวจค้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะ
ท่านก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าพระท่านบอกต้องตรวจโรงพยาบาลก็เดี๋ยวก็ตรวจได้

แต่ขั้นตอนมันก็อาจจะต้องรอผลอีกสัก เกือบอาทิตย์นี่นะฮะ
จากนั้นตำรวจก็เลย นำตัวพระศิลวัตรกลับมาที่วัดอีกครั้งนะฮะ
วัดสามัคคีธรรมนะครับที่บางรจันทร์นะครับ
เพื่อมาตรวจค้นกุฏินะฮะ มีตำรวจสามนายนี่ นิมนต์มานะ
พระศิลวัตรตอนนี้โยมแม่มาแล้วนะทีแรกบอกรอโยมพ่อโยมแม่ก่อน
นี่ยังไม่ให้เข้าค้นสุดท้ายเนี่ยหลังจากปัสสาวะสีม่วงมาจากโรงพัก
ก็ยอมไขกุฏินะฮะแต่เขาก็ ขอให้เข้าแค่ทางครอบครัวนะฮะ
โยมแม่แล้วก็ตำรวจเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ทางชาวบ้านหรือว่าผู้สื่อข่าวเข้าไป
นี่ฮะ ก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เล็กน้อยด้วยช่วงนี้นะครับ
เรื่องการปะทะคารมกัน คือทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาชี้แจงกับชาวบ้านให้เข้าใจว่า
ยังไงขอให้ใจเย็นก่อน ขอให้รอขั้นตอนของตำรวจก่อน
ตำรวจจะบันทึกวีดีโอเป็นหลักฐานทุกขั้นตอนในกุฏิเนี่ย
ชาวบ้านที่ไม่ได้เข้าเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่าพระเองเขาบอกเขาก็อยากให้มีแค่แม่เขา
เดี๋ยวที่ชาวบ้านเป็นห่วงว่าจะ กันแกล้งกันไหมจะอะไรกันไหมเนี่ยเดี๋ยวจะบันทึกวิดีโอเอาไว้ให้นะฮะ เปิดเลยเปิดเลย ขอขอชาวบ้านรับรู้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คือเรา
อ้าวสุดท้ายนี่ฮะ พระศิลวัตรก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นให้กำนันเป็นตัวแทนของชาวบ้านเข้ามาก็แล้วกัน
นี่ก็เข้ามาตรวจค้นด้านในกันนะครับนี่เจ้าหน้าที่เขาบันทึกเอาไว้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นหลักฐานนะฮะ จนนู่นแหละฮะตรวจกันถึงสี่ทุ่มนะครับ
จากการตรวจค้นกุฏิของพระศิรวัตรเจ้าวาดวัดสามัคคีธรรม ที่อำเภอบังละจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
เจอยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด นี่ไง นี่ไงเห็นไหม เออร้อยเก้าสิบแปดเม็ดนะครับ ปืนไฟแช็กอีกสองกระบอก
มีอุปกรณ์เสพยาบ้าด้วยนะฮะอุปกรณ์เสพยาเสพติดเนี่ย ใส่ไว้ในกระติกน้ำ
หลังจากนั้นตำรวจก็ยึดหลักฐานต่างแล้วก็คุมตัวพระศิลวัตรกลับไปที่โรงพัก
สพบังรจันทร์อีกรอบนึง
สุดท้ายพระศิลวัตร ยอมสารภาพฮะ เห็นไหมนี่ยาบ้าเห็นเห็นเลยเห็นไหม
บอกว่าซื้อยาบ้ามาจาก พ่อค้ายาเสพติดที่ตำรวจจับได้จริง
แต่อัตมาแค่ซื้อมาเสพอย่างเดียวนะ ไม่ได้ขาย แค่เสพไม่ได้ขาย ควย
แต่จำนวนมันเยอะด้วยไงคะ กลัวของขาดหรือยังไง
เอาเก็บไว้เยอะเหลือเกินซื้อมาตุนไว้เยอะเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าทำไมซื้อมาเยอะจัง
เขาบอกจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย

ซื้อขายของกันอะ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนเหรอ ก็เนี่ยวันนี้แหละ เคยรู้จักกันมาเคยเจอมาครั้งสองครั้ง เพราะมันได้เมียแถวบ้าน อ่า บ้านอยู่ไหนนะ คนคนที่รู้จักกันนะบ้านอยู่ไหน มันมีแถวโขงเลยเนี่ย เมียมันแถวบ้าน
การเข้าตรวจค้นจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ
ทั้งตำรวจสพบังรจันทร์ทั้งฝ่ายปกครองนะฮะ

ไปจับกลุ่มพ่อค้ายาบ้าคนหนึ่งชื่อในเบียร์นะฮะ

พอในเบียร์เห็นตำรวจตอนนั้นเนี่ยกลืนยาบ้านะฮะ

แล้วอาการเป็นยังไงคะกลืนไปทีสิบเมตรเนี่ย

ดูสิฮะ ก็แบบ แทบแทบช็อกอะแทบน็อกเลยอะ
แบบนิ่งเลยอะนั่งนิ่งเลยอะ
คือตำรวจไปตรวจในรีสอร์ทในห้องพักของในเบียร์เนี่ยไม่เจอยาบ้า
ไม่เจอยาบ้าเพราะเพราะในเบียร์เนี่ยกลืนลงคอไปสิบเมตร

ต้องพาไปแบบเนี้ยฮะเห็นไหมให้ดื่มน้ำดงน้ำแดงนั่งสงบสติอารมณ์ดีนะ
ไม่ช็อกไม่น็อกเอานะ จนกระทั่งในเบียร์เนี่ยยอมรับสารภาพ ส่งที่ไหน
ว่ากลืนลงไปเนี่ยสิบเมตรแต่ว่าขายไปแล้วหนึ่งถุงสองร้อยเมตร
ถามว่าขายให้ใคร บอกขายให้พระ ขายให้พระที่ไหน กี่เม็ด
บอกขายให้เจ้าวาดวัดสามัคคีธรรมหนึ่งถุงสองร้อยเมตร
ราคา สองพัน บาท งั้นก็เม็ดละสิบบาท
นั่นไง แต่ตอนไปค้นที่กุฏิเนี่ยเจอหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด ราคาเท่าไหร่
ค่ะ หายไปละสองเม็ดใช้ไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไงคะ
สงสัยที่ตรวจสีม่วงเข้มอะ ตำรวจมาถึงเมื่อวานตอนเย็นๆสงสัยจะแบบใหม่ๆเลยหรือเปล่า ค่ะ
เลยม่วงเข้มเลยนะพนักงานสอบสวนก็นี่ฮะ
นำตัวพระศิลวัตรไปหาพระผู้ใหญ่ให้ท่านศึกทันทีนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีเรื่องการมียาเสพติดไว้ในความครอบครอง นะ
แต่จะเพื่อเสพหรือจะเพื่อจำหน่ายด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
ค่ะแล้วบางทีด้วยจำนวนเม็ดมันเยอะเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูที่จำนวนเม็ด
ว่าจะเป็นข้อหาเฉพาะการเสพหรือว่าเป็นการจำหน่าย
จะมาอ้างว่าเสพแต่มันแม่มันร้อยเก้าสิบแปดเมตรน่ะใช่ไหม
ก็ตรวจสอบไม่ยากหรอกใช่ไหมโทรศัพท์มือถืออะ
เพราะว่าคุณติดต่อกับในเบียร์ค่ะเรื่องซื้ออ่า
เรื่องขายทีนี้ก็ไล่ดูเลยทีนี้ว่าคุยกับใครอะไรยังไงบ้าง
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดสามัคคีธรรมนะฮะ
วันนี้โอ้โหทั้งวันแล้วฮะชาวบ้าน ก็มาที่วัดกันจับกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บางคนบอกโอ้โห ที่มาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาปกป้องอะไรอดีตเจ้าอาวาสนะ
แต่มาดูว่าจะมีญาติพี่น้องของเขามาที่กุฏิมาที่วัด
แล้วจะมาขนย้ายข้าวของสิ่งของอะไรออกไปหรือเปล่า
เพราะมันต้องเอาให้ชัดว่าสิ่งของนั้นเนี่ยทรัพย์สินส่วนตัวของอดีตเจ้าวาด
เขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกพระอ้วนหลวงพ่ออ้วนพระอ้วนเนี่ยอดีตเจ้าวาดเนี่ยฮะ
จะมาดูว่าทรัพย์สินของทางวัดเนี่ยมีเอาออกไปไหม
หลายคนบอกเจ็บใจเลยนะฮะค่ะบอกเจ็บใจเลยนะอุตส่าห์เนี่ยฮะ
นับถือศรัทธาตกใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลัวเขาจะมาเอาของอย่างเงี้ยขนของเขากลับก็รอ รอเขาจะมาไขเอาของ แล้วก็เราจะมาเฝ้าดูว่าของเขาเอาของเขาไปเราไม่ว่าเราก็มาจะมา
ว่าพฤติกรรมเขา มันไม่มีไม่ดีตั้งมา

บิณฑบาตนะ แล้วพฤติกรรมก่อนหน้านี้เขาทำประพฤติตนยังไง ก็ท่านอยู่แต่ในกุฏิอะค่ะ

ชาวบ้านก็ไม่ได้เสื่อมศรัทธาในวัดหรือว่าพระพุทธศาสนานะครับ
ก็ถือว่าเป็นการดีจะได้กำจัดเหลือบไรศาสนาเนี่ยออกไป
ใช่ไหมจ้าวาดวัดอะก็ออกไป
เดี๋ยวก็แต่งตั้งเจ้าวาดวัดรูปใหม่มาดูแลวัดกันต่อ

เผื่อเนี่ยญาติพี่น้องของอดีตจ้าวาดวัดคนนี้เนี่ย

โอ้โหนี่ไม่ได้หลักฐานค่าหนังคาเขานี่ไม่ยอมนะเนี่ย
หลักฐานมันชัดมากดีแล้วที่ขยายผลได้ขนาดนี้นะคะ